ผัวซ้อมเมียจนเสียชีวิตกันหน่อยนะฮะ

เพราะว่าที่ผัวซ้อมเมียซ้อมต่อหน้าลูกสาววัยสี่ขวบเลยค่ะ
แล้วมีความคืบหน้าด้วยเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
แต่ว่าไปเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้คุณผู้ชมได้ฟังกันก่อนนะคะ

ทางตำรวจเขาก็ได้รับแจ้งเหตุนะ
ตำรวจก็เลยรีบมาตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ค่ะ

ก็ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้
ไปเจอศพของภรรยา
คือนางอุศนากิติคู่อายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
เสียชีวิตสภาพคือนอนห่มผ้าห่มเนี่ย
แล้วก็ยังใส่เสื้อยืดลายพรางสีเขียว

ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมงนะคะ

เป็นสามีของคนตาย

อายุสามสิบเจ็ดปีซ้อมเมียเนี่ย

เมียเสียชีวิตหลังจากนั้นเนี่ยนะ
สามีก็ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยหนีไปที่
จังหวัดน่านซึ่งที่น่านเนี่ย
เป็นบ้านเกิดของแม่สามี

เขาเคยติดคุกพ้นโทษมาได้ปีกว่า
แล้วก็มาก่อเหตุซ้อมเมียจนตาย

แม่ของฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยนะ
ก็คือนางพอตาถึงดีเนี่ย

ตัวแม่แวะไปที่บ้านที่เกิดเหตุ

แล้วก็ไม่ได้เจอหน้าลูกชายไม่ได้เจอหน้าลูกสะพ้ายหรอก
แต่พอตอนประมาณสิบโมงเนี่ย

หลานสาวพูดกับย่าเลยนะ ครับ
ย่าย่าไปดูให้หน่อยว่าแม่ตื่นหรือยัง

ว่าลูกสะพ้ายถูกลูกของเธอเนี่ย

ทีนี้ค่ะลูกชายโทรมาบอกแม่ยาย

เอาเดี๋ยวฟังแม่ของฝ่ายชายหน่อยค่ะ
นี่เปิ่นว่าจะได้ว่า ย่าย่าเข้าไปไหนไปย่ำไม่ย้องตื่นยังว่าจีแต่ย่าก็บอกว่าโอ้โหแล้วแต่ย่ากำลังต้มกระดูกหมูให้หมาอยู่ไว้ แล้วแล้วเปิ่นได้บอกเขาเจ้าว่าปออยู่ บ่ได้ถาม
เจ้าคนนี้อยากก็ไม่ได้ถามนี่ไปปุ๊บมันก็ไปเล่นหมาเล่นแมว
เพราะว่าหมามีแมวหลายตัวบ้านนั่นนะ

ทีนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ย
ตำรวจชุดสืบของสพร้องกวางเนี่ยนะคะ

ที่หลบหนีอยู่ในอำเภอนาน้อยที่จังหวัดน่าน
พอจับตัวได้ปั๊บก็ต้องคุมตัวไปที่สพร้องกวาง
ในพื้นที่ที่เกิดเหตุเพื่อที่จะสอบสวนหาข้อได้จริง

ตัวนายพงศกรรับสารภาพ
ว่าทำร้ายร่างกายเมียซ้อมเมียจนตายจริง

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย

ทีนี้แม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยนางแหวงกิติคูเนี่ยนะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์คือรวมถึงให้ปากคำกับพนักงาน
ตอนที่ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนอยู่เนี่ยนะ
เจอตัวนายพงศกรลูกเขยพอดีเลย
ตอนนั้นน่ะแม่ของฝ่ายหญิงกลัวแบบใจสั่นไม่กล้าออกจากโรงพักเลย

กลัวว่าลูกเขยจะมาทำร้ายฉันไหม
แล้วทางแม่ของผู้ตายนะบอกด้วยบอกว่าลูกเขยเป็นคนดุ
ทำร้ายเมียทำร้ายเมียมาสามรอบแล้วนะ

ชอบตีเมียนะฮะตีลูกสาวของเธอนะฮะ
เออรอบนี้หนักสุดถึงขั้นลูกเธอตายเลย

เพราะว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตไปเพราะว่าลูกเขยนี่แหละ

ฉันยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับลูกสาวเลย

ลูกเขยไม่ต้องมางานศพของลูกสาวด้วย
แล้วก็ขออโหสิกรรมจบกันแค่นี้พอ

เตรียมงานศพของนางอุศนาผู้ตายหน่อยนะคะ
บรรยากาศการจัดงานศพที่ตำบลแม่นาง

อยู่ระหว่างการผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาล
แล้วก็คาดว่าจะรับกลับมาช่วงค่ำวันนี้

เพื่อที่จะประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปด้วยนะคะ